สวัสดี สวัสดีค่ะ ข่าวใส่ไข่ ให้เยอะ สด ใหม่
กลับมาเจอกันอย่างนี้แองจี้กลับมาแล้วใช่ไหม
มาแล้วเมื่อวานก็มาวันนี้หายไป
โอเคไม่เป็นไรดีแล้วรายการจะได้สงบ
ไม่ต้องให้มา ไม่ต้องให้มาให้ไปให้คนดูชินแล้วให้นางค่อยหายไปจากจอนี้เลย

แทนแองจี้นะวันนี้ มาเอาออกมาเร็ว
ไปไหนแล้วอะ เดียวได้ท่ามกลางน้ำ
ร้องเพลงก่อนสิคะ คิดว่ารัก มี อะไรของ

ไง ในเรื่องโดนของ ในเรื่องมี

นี่กำลังจะ

เป็นแองจี้มึงต้องทำทุกอย่างนะ

ก็งงเหมือนกัน มาเรามาถึงจุด

เบิร์ด เบิร์ดเบิร์ดเจอเจอ
จับมือไว้ เราไปด้วยกันอ้าอ้าอ้า

ทำไมไม่ ไม่เลือกวัน โถ โถโถ

พี่เบิร์ตอยู่อุดมอุดม

ตุ้มตามตุ้มตาม อีบ้า

มดดำเขารักใครเขาเขาเทใจให้หมดแหละ เออ เอาวันนี้
วันนี้มาดูเรื่องคดีล่าเสือดำนะคะ

จังหวัดกาญจนบุรีก็นัดอ่านคำพิพากษาตัดสินตัดสินเลยนะคะวันนี้
คดีลักลอบล่าเสือดำในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร
ซึ่งมีนายเปรมชัยกรรณสูตรประธานบริษัทอิตาเลียนไทย
ก็พิพากษาแล้วสั่งจำคุกนายเปรมชัย สิบหก เดือน
ผิดพรบออาวุธปืนสนับสนุนผู้อื่นให้ล่าสัตว์ป่า
ร่วมกันมีซากสัตว์ป่าคือไก่ฟ้านะคะยกฟ้องที่ยกฟ้องไปคือ
ข้อหาลักลอบล่าเสือดำและเก็บของป่าอันนี้ไม่โดนนะฮะ
ปิดคดีเรียบร้อยโดยคดีนี้ใช้เวลาไต่สวนทั้งหมดเนี่ย
สิบสาม เดือนคือ หนึ่ง ปี สี่ เดือน ในทั้งหมด ห้า ข้อหาค่ะ
คือร่วมกันล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า
โดยไม่รับอนุญาตฐานร่วมกันล่าสัตว์ป่าคุ้ม
ครองโดยมิได้รับอนุญาตฐานร่วมกันมีไว้ในครอบครอง
ซึ่งซากของสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ฐานนำเครื่องมือสำหรับการใช้ในการล่าสัตว์ป่าหรือจับสัตว์ป่า
หรืออาวุธใดเข้าไปในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าโดยมิได้รับอนุญาตนะคะ
ฐานร่วมกันเก็บหาของป่าในเขตป่าสงวนแห่งชาติ
โดยไม่ได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่
ความคืบหน้าต่อมาก็ท่านผู้พิพากษาศาลจังหวัดทองผาภูมิก็พิจารณาแล้วเนี่ยนะคะ
ระหว่างการพิจารณาเนี่ยก็เห็นว่าจำเลยไม่มีพฤติกรรมหลบหนี
อนุญาตให้ประกันที่จำเลยที่หนึ่งและสองคนละสี่แสนบาท
และจำเลยที่สี่คนนี้โดนหนักคนนี้โดนปีกว่าเนี่ยนะฮะก็ห้าแสนบาท
พร้อมกับกำหนดเงื่อนไขห้ามออกนอกประเทศ

ทั้งนี้ระหว่างที่นายเปรมชัยเดินมาขึ้นรถยนต์

มีเสียงไหม นี่ นี่

ภาควิจารณ์มากเพราะไปแคปรูปที่ท่านกำลังก้มรับไหว้
คุณเปรมชัยก็ไปโอ้โหไปว่าท่านเสียหายเยอะเลยนะฮะทางนี้เนี่ยนะคะ
ท่านก็มาถามท่านว่าโล่งใจหรือไม่ที่คดีออกมาเป็นอย่างนี้
ท่านก็บอกว่าถ้าถามตนว่าโล่งใจหรือไม่เมื่อสารตัดสินคดีออกมาอย่างนี้
ยอมรับว่าโล่งใจเพราะโอกาสที่เขาจะฟ้องกับคนสอบสวนก็น้อยลง
เพราะกระแสสังคมไม่มีในกฎหมาย

ที่ที่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขึ้นทะเบียน ส่วนกรณีที่มีการ
โพสต์วิพากษ์วิจารณ์ตนในสื่อโซเชียลถ้าไม่เกินเลยมากไป
ตนก็ต้องรักษาสิทธิ์ของตนเองนะฮะ
ไม่มีเลยเสือดำไม่โดนไงคะล่าเสือดำไม่โดนไงคะ ยกฟ้องข้อหาลักลอบล่าเสือดำไอ้ตุก
เพราะว่าไม่มีหลักฐานให้เจอว่าล่าหรือว่าอะไรอย่างนี้
แต่ไก่ฟ้าเนี่ยคาหนังคาเขาอยู่ในหม้อ

ก็โดนไปห้าข้อหา เพราะฉะนั้นแต่ไก่ฟ้ามัน
รวมทั้งหมดก็โดนไปสิบหกเดือนตอนนี้ก็

แต่คดียังไม่จบนะฮะคดีไป
อีกมิถุนายน ก็จะมีรับติดสินบนเจ้าพนักงานตอนที่ตอนที่เขาจับได้จำได้ไหมฮะ ที่โดนฟ้องมีอีกสองคดี
ไปคุยกับวิเชียนว่าเอาเท่าไหร่ถึงจะจบ
นั้นมันก็เลยเป็นหลักฐานว่าโอเคมันมีหลักฐานมันมีภาพประกอบ
แล้วมันมีเสียงและที่สำคัญเนี่ยมันมีตัวบุคคล
ก็ต้องสังเกตดูดีว่าคดีจะเป็นยังไงต่อ
โอเคล่ะไอ้เรื่องเสือดำเรารู้ว่าทุกคนมันมันขัดแย้ง
แล้วทุกคนก็บอกว่า โดนคดีนี้ คิดว่าน่าจะโดนคดีนี้
แต่เอาจริงคือฆ่าสัตว์น่ะ สัตว์สงวน
มันก็จะมีระยะเวลาของมันมัน
มันจะกฎหมายมันไม่ได้คุ้มครองถึงขนาดที่แบบว่า

ไม่ว่าจะเป็นใครไม่ว่าสมมุติหล่อนจะกลับบ้านเนี่ยหล่อนไปล่าเสืออย่างนี้
กฎหมายมันไม่ได้แบบว่าทำไว้ไว้หนาแน่นเพราะว่าคนเขาก็ไม่คิดว่าการล่าเสือมันจะมีเกิดขึ้นจริง ๆ ทุกวันนี้ใน
กฎหมายไหมพอ มันมี เกิดเหตุการณ์ แบบนี้ ไม่รู้เหมือน อันนี้คุณศศินเฉลิมลาภก็บอกว่าจะเป็นกรณีศึกษาว่าเวลาโดนอะไรอย่างเงี้ย ก็หลังจากนี้อาจจะมีอะ
ท่านก็ค่อนข้างจะรัดกลุ่มเลยทีเดียว ถูก ละเอียด
เหมือนกับวันนี้คนไปฆ่าช้างอย่างนี้

ก็ผิดแต่กฎหมายมันแค่ไหน
เห็นป่ะกฎหมายมันก็จะมีข้อ
เพราะฉะนั้นไอ้เสือดำกับเสือดำกับช้างมันไม่ได้ต่างกัน
ฐานครอบครองซากมีฐานล่าฐานเก็บฐานอะไรแบบ
จะไปเอาผิดแต่กระแสสังคมเอาจริงนะ

แต่ถ้าสมมุติเอาไปไล่ตามกฎหมายคุณมีทนายเก่งก็จบแล้ว

เพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้ พอไม่ได้จับต้องอาวุธปืนไม่ได้มีในมือ
ไม่มีหลักฐาน คุณแม่มดดำเป็นคนมีความรู้มากคุณแม่น่าจะลงสอสอ ช่วยแก้กฎหมายได้อีกสี่ปี ศาลเขาพิจารณาตาม
มีความรู้มากเลยอะ เขาพยายามจะบอกว่ากระแสโซเชียลเนี่ย ประชันนะอีแองจี้อีผีบ้านะอ้าวเราไปกันต่อวันนี้มีคลิปคลิปหนึ่งกรณีโลกออนไลน์ได้แชร์
คลิปผู้หญิงทำท่าแหกแข้งแหกขาแองจี้

ปับปับปับปับเราเซ็นเซอร์ไว้ไม่ให้คุณเห็น

แต่ปรากฏว่าภาพนี้เราเชื่อว่าตั้งแต่เช้าเข้ามาเนี่ย
แองจี้มีคนแชร์กันเต็มไปหมดเลย เขาบอกว่า แชร์กันเยอะ
ในร้อยเก้าท่าไม่ใช่ร้อยแปดท่าด้วยนะฮะ
เขาบอกว่าบวงสวงพญากาลูตรี
ช่วยเรื่องอะไรที่จริงน่าจะถ้ามูไนท์ยังอยู่ก็จะบุกหน่อย
ช่วยในเรื่องของเสน่ห์ค้าขายร่ำรวย
ซึ่งต่อมาเนี่ยถูกวิภาควิจารณ์อย่างหนักมาก
ล่าสุดผู้สื่อข่าวเนี่ยได้ติดต่อสอบถามไปยังเจ้าของคลิปฮะ
เปิดเผยว่านางพญากาลูตรีเกิดจากท้องพ่อท้องแม่
หนูเคยได้ยินไหมคะแองจี้ พยาอีกทีสิ

ชื่ออาจารย์คิงมหาเสน่ห์ก็ไอ้นี่แล้วอะ
นางพญาการูตีเป็นสายเสน่ห์ของทางตำหนัก

ความรักน้องคู่ครองโชคราบรวมไปถึงการค้าการขาย
แล้วพอมีคนเข้ามาบูชาแล้วก็ประสบความสำเร็จเป็นจำนวนมาก
จึงสร้างรูปปั้นท่านขึ้นมา

แล้วก็ยืนยันว่าทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่อวิชาแล้วก็ไม่ใช่เสน่หมนต์ดำ
เราสามารถขอพรจากท่านด้วยการสวดมนต์บูชาปกติ
บางคนก็ถามว่านางพญาการูตรีนี่มันคืออะไร

เห็นไหมนางพญาการุตรีไป
เป็นร่างอวตารมาจากพระแม่กาลีเขาว่าอย่างนั้น
อวตารลงมาปราบมารอย่างหล่อนไงแองจี้
นะซึ่งเป็นการปราบ ถ้าปราบท่านี้ไม่ไหวนะขยมไม่เอานะแม่หนูไปกลัวหนูขอตายเลยค่ะไม่อยากให้พระแม่

แต่คนที่เอาไปเนี่ยเขาเอาไปสร้างคนแรกเนี่ย

เขาบอกว่านำนำไปใช้เป็นอวิชาแทนเช่น
ก็แบบนี้ไงของผู้ชายผู้หญิงมาประกบกันไง
แม่เป๋ออีเป๋อ คุณแม่ก็ไม่น่าจะถามคนอื่นนะน่าจะถามตัว

จริงเออทุกคนใช้มูเตลูหมดเลยเนาะเราลืมเก็บลิขสิทธิ์กันเนาะ จริง จริง
ต่อแถวสายโอ้โห ไปไกลแล้ว
ล่าสุดฉันลืมบอกเธอบอกออกรายการเลย
มาเลเซียกับซิงคโปร์มาบุกถึงสตูดิโอฉันเธอ
จะมาขอซื้อลิขสิทธิ์มูไนท์ไปทำต่อเธอ
ทำต่อแต่พิธีกรเปลี่ยนนะ ก็แล้วแต่หนู
แล้วแต่ปรากฏว่าต่างจากที่เราทำฮะ
ซึ่งจะเป็นการปลุกมนตาขึ้นมาไม่มีการเข้าทรง
เจ้าของคลิปเขากล่าวต่อไปว่าคนที่ปลุกมนตราขึ้นมาเนี่ย

ไม่ได้ไม่ใช่ร่างทรงเขาว่าอย่างนั้น
เป็นคนปกติที่ปฏิบัติธรรมสวดมนต์
ที่สร้างขึ้นมานั้นทราบว่าท่านมาเข้าฝันว่ะ

นางเนี่ยเข้ามาเข้าฝันนะ
ก็มีแบบต่างขึ้นมาในหัวว่าต้องเป็นสร้างแบบนี้บ้างแบบนี้เขาบอกเป็นปริศนาธรรมเธอ การสร้างนี่เป็นปริศนาธรรม
ท่าที่ผู้หญิงนั่งชันเข่า
เหมือนกับเวลาที่แม่คลอดลูก

เหมือนกับเวลาที่แม่คลอดลูกออกมาเหมือนความรักของแม่ที่ไม่ทอดทิ้งลูก
แต่คนเนี่ยจิตใจอัปยศอย่างหล่อนไงแองจี้
ไปคิดไปอีกแบบนึงมองโลกไปในอีกแบบหนึ่ง
ส่วนคลิปที่เผยแพร่ออกไปเนี่ยคือคนที่เขามาขอพรและประสบความสำเร็จ
ก็จะมาลงมนต์กามสูตร
หรือว่าที่ที่แม่ย้อยโดนหรือเปล่า ก็ไม่รู้ล่ะ
นั่งยองนะซึ่งจะสามารถลงมนตราได้นะ

คนที่ลงได้นั้นจะต้องไม่มีแฟนนะแองจี้
แล้วก็เป็นสาวพรหมจันทร์ โอ้หนูได้

เป็นท่าทางที่ออกมาจากความรู้สึกในขณะนั้น

อ๋อคือแบบมโนขึ้นมาเองว่าต้องไปท่านี้เงี้ยเหรอคุณแม่ ต้องไปสาว ถูก
เมย์ได้ไหมคะ งงงวยมากตอนนี้
กำลังยืนมองว่าไอ้ค่าครูมนตรากรรมสูตร
ท่าในวิดีโอหมื่นเก้า ใช่
ราคาสูงมากเลยนะ คือ ไม่ใช่มันทำเพื่ออะไรวะคนเรามันจะแบบ มากเลยแพงมากนะ หมื่นเก้าดิ

ไม่ใช่พี่เคยเห็นพระพิคเนตที่เราไว้พี่เคยไปดูอินเดียยัง
ก็เป็นการมาสูตรทุกท่าเป็นพระพิคเนธ
แล้วก็มีอะไรกับภรรยาของตัวเองอะไรอย่างนี้
ใช่แต่แต่อันนี้ไม่ใช่ไงอันนี้คือคนเดินไปทำท่าแบบ

มันเพิ่งจะมีอะไรสูตรนี้ขึ้นมาอะไรก็ไม่รู้อย่างนี้
บางทีเวลาจะทำอะไรก็ต้องระมัดระวังนะ
อะไรก็แล้วแต่นะที่เป็นความเชื่อนะ
คนเชื่อหมดใช่ไหม เอาหมด มันคือขวดเออ
ถึงบอกว่ากระทรวงกระทรวงควรจะคิดแล้วล่ะ
เพราะว่าของมีเท่าไหร่เนี่ยมาเลเหมาหมด

วันนี้จะต้องหาอะไรที่เป็นสตอรี่ขึ้นมาไงคุณ
จำไอ้ไข่ได้ไหม ไอ้ไข่ ตอนนี้ไอ้ไข่แค่แบบว่า ตอนนี้คนแบบว่ามาเลนี่มันมีเท่าไหร่นะ กินยาง โอ้จำได้ที่นคร

จากวัดอะ ในระหว่างนี้แองจี้ก็กำลังนั่งดูอะไรนะกามากามารูตี
ไม่ใช่ใช่ไหม การูตรี การู
อีกอันหนึ่งค่ะวันที่สิบสี่เมษายนนี้ก็ถือว่าเป็นวันมหาสงกรานแล้ว
ถูกต้องไหมคะคือตรงกับวันอาทิตย์ที่ขึ้นสิบข้ามเดือนห้านะคะ
เวลาสิบห้านาฬิกาสามนาทีสามวินาที
ซึ่งวันนี้เองค่ะผู้สื่อข่าวก็รายงานฝ่ายโหนพรามนะคะกองพระราชพิธี
สำนักพระราชวังก็ประกาศสงกรานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปีกุล
เป็นมนุษย์ผู้หญิงธาตุน้ำค่ะเอกศกจุลศักราชหนึ่งสาม
ส่วนนางสงการปีนี้เนี่ยนะคะก็ทรงนามว่า
ทุงสเทวี ทรงพราหุรัตทัดดอกทับทิม อาภรณ์แก้ว ปัทมราก
ภักษาหารอุทุมพรพระหัดขวาทรงจักร
พระหัดซ้ายทรงสังเสด็จนั่งมาเหนือหลังครุฑเป็นภาหนะ
วันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบสองนาที
เปลี่ยนจุลศักราชใหม่เป็นหนึ่งสาม
ปีนี้วันจันทร์นะคะก็ถือว่าเป็นวันทงชัย
วันเสาร์เป็นอธิบดีวันอาทิตย์เป็นอุบาต
และวันจันทร์เป็นโลกาวินาศ
ปีนี้วันพฤหัสบดีเป็นอธิบดีฝนบันดาลฝนค่ะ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

นาคให้น้ำสามตัวเกณฑ์ธัญหารได้เศษสองชื่อวิบัติ
ข้าวกล้าในภูมินาจะเกิดกิมิชาติก็คือด้วงกับแมลงจะมี
จะให้ผลกึ่งเสียกึ่งเกณฑ์ธาราธิคุณ
ตกราศีปัทวีก็คือราศีดินน้ำงามพอดี
ปรากฏว่าดีหรือน้ำน้อยใช่ไหม ฟังแล้ว น้ำไม่
จริงก็ดูเหมือนน้ำน้ำปกติน้ำไม่เยอะ ตกในโลกน้อย จำนวนเยอะแต่ตกในโลกน้อย
ไปตกในโลกมนุษย์น้อยนอกนั้นไปตกที่อื่นหมดเลยอืมเป็นแบบนั้นนะคะ อะเรื่องราวต่อไปเอาใจเหล่าคุณแม่ค่ะที่

คุณแม่คนไหนที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ดีนะคะ
ที่สามารถเทคแคร์ผิวของลูกน้อยได้ดีที่สุด
วันนี้เรามีแนะนำนี่เลยค่ะ

ไม่ต้องกลัวว่าลูกคุณจะแพ้ด้วย
ขอบอกว่าใช้แล้วไม่ต้องกลัวแพ้
เพราะว่าอ่อนโยนมีส่วนผสมจากธรรมชาติถึงเจ็ดชนิดค่ะ

เนื้อเจลใสไม่มีสีแล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อน

และนี่ค่ะและดีนี่ออร์แกนิคยังผ่านการทดสอบ
ทางการแพทย์ไม่ทำให้แพ้มาตรฐานสากล
ว่าไม่ทำให้แพ้และระคายเคืองผิวหอมดี

ทำให้ล้างออกง่ายและผมนุ่มลื่น
นี่แหละเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับเด็กจริง

อยากซื้อไปใช้กับลูกน้อย
หรือบางคนอาจจะซื้อเป็นของขวัญให้กับญาติ
ฝากเพื่อนที่เพิ่งคลอดลูกเนี่ย

แล้วก็ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป

ดีนี่พิสูจน์แล้วว่าดีจริงฮะ

ต้องใช้ออร์แกนิค เขาบอกว่าเด็กจะต้องกลับมาสู่ออร์แกนิก
เพราะถ้าสมมุติเด็กแรกเกิดปุ๊บแล้วมันไม่ใช่ออร์แกนิกเนี่ย

สมัยเราเด็กเขาจะบอกอย่าเพิ่งใช้ครีมแรงนะ

เราจะรีบดัดจริตใช้ของแบรนด์กันก่อน
วันนี้เป็นยังไงมันก็ต้องหาอะไรที่มันแรงขึ้นแรงขึ้นจริง
ช่วงหน้าค่ะทุบหัวควายไม่ตาย

ก็คุณคิดดูว่าเขาจะเอาบุญไปทำควายไปทำบุญ

จนในที่สุดต้องขอขมาควายถึงจะตาย

เดี๋ยวเล่าให้ฟังฮะเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟัง
ในโลกโซเชียลนะฮะได้มีการแชร์ปกติทุกวันนี้
ไม่ว่าจะเป็นงานบุญอะไรก็ยังมีการล้มควายล้มวัวกันอยู่

ชาวบ้านเนี่ยก็แน่นอนก็จับควายเนี่ยมาเชื่อด
ควายตัวนี้คือฆ่าเท่าไหร่ก็ฆ่าไม่ตาย
ยิงเท่าไหร่ก็ยิงไม่เข้า

จุดเชียงกลมต้องมาช่วยจับสิ
ผู้สื่อข่าวเขาบอกว่าคุณประสิทธิ์ศรีหาบุตร

ควายคือควายตัวนี้นะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดวันที่สิบเจ็ดมีนาคม
เป็นงานบุญประจำหมู่บ้านสาธรณ์
ที่ตำบลเชียงกลมอำเภอปากชมเนี่ย
ชาวบ้านก็ได้นำควายเพศเมีย

หรือแบบว่างานบุญเนาะแองจี้เนาะ
ก็จะเอาควายมาเชื่อดเพื่อเลี้ยงเพื่อน

เขาใช้ไม้ทุบไปที่หัวควายหนึ่งครั้ง
จนควายเนี่ยบาดเจ็บวิ่งหนีนะฮะ
ชาวบ้านจึงใช้ปืนลูกซองยิงไปอีกหนึ่งนัด
แต่ยิงเท่าไหร่ปืนก็ด้านลูกกระสุนก็ด้าน
ส่วนควายเนี่ยก็วิ่งหนีเข้าไปในป่า
ไปอยู่ในป่าจนถึงเย็นวันที่สิบแปดมีนาคม
ชาวบ้านว่าพบว่าควายเนี่ยได้รับบาดเจ็บที่หัวจึงเข้าไปช่วย
แต่ควายมันเห็นปุ๊บคนจะเข้าไปช่วยก็เกิดความตกใจ
วิ่งหนีนะเชือกเนี่ยที่คอเนี่ยไปพันกับรถจักรยานยนต์สองคัน
พลิกคว่ำเสียหายส่วนควายหนีไม่รอดก็ถูกจับ
ชาวบ้านเชื่อว่าควายตัวดังกล่าวเนี่ยมีอาถรรพ์ฆ่าไม่ตายยิงไม่เข้า
จึงมีความเชื่อว่าควายตัวนี้มีบุญแล้วก็ยังไม่ถึงคราวจะตาย
คนก็เชื่อว่าควายตัวนี้มีบุญเพราะว่าลูกกระสุนมันเป็นไปได้ไง
ยิงไปลูกกระสุนก็ด้านเอาไม้ทุบเขาก็ไม่เป็นอะไรฆ่าเท่าไหร่ก็ฆ่าไม่ได้
ปืนลูกซองอะพี่อีกครั้งหนึ่งยิงไปยิงไม่ออก ยิงไม่ออก
จนเจ้าของควายเนี่ยในที่สุดแล้วคิดไม่ออกบอกไม่ถูกถ้าเราเจออย่างนี้
ต้องนำดอกไม้ทูบเทียนนะฮะมาขอเข้ามา
จากนั้นชาวบ้านอีกส่วนหนึ่งที่ทราบข่าวก็ต่างกันลงขันเนี่ยจำนวนสองหมื่นบาท
เพื่อขอซื้อไถ่ชีวิตเจ้าควายตัวนี้ให้เป็นอิสระแล้วก็มาช่วยกันเลี้ยง
ก็ต้องรักษาเพราะไปตีหัวเขาแล้วแต่ปืนยิงเท่าไหร่ก็ยิงไม่ออก
อันนี้คือเรื่องแปลกแล้วเขาก็เลยตั้งชื่อควายตัวนี้ว่านางดอกไม้

ก็คือเขาขอซื้อจากเจ้าของไปเลยนะสองหมื่นบาท

อีกหนึ่งอันตอนนี้ต้องบอกว่าวิวัฒนาการทางการแพทย์
เราล้ำสมัยมากล้ำไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว

ผ่าตัดสมองทางไกลกว่า สามพัน กิโลเมตร
ผ่านได้ยังไงระยะทางไกลขนาดนั้น

ก็ทำการผ่าตัดกระตุ้นสมองส่วนลึก
จากทางไกลให้กับผู้ป่วยโรคพากินสัน
ที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลที่กรุงปักกิ่ง

เป็นระยะทางราว๓๐๐กิโลเมตร

ก็จะเป็นผู้ควบคุมอุปกรณ์การผ่าตัด

โดยใช้เวลานานสามชั่วโมงเท่านั้น

ช่วยแก้ไขปัญหาความล่าช้าของวีดีโอ

ในการผ่าตัดทางไกลได้มากขึ้นในอนาคต
เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการบริการการรักษาที่ดีได้

ใช้โทรคมนาคมนี้บังคับเครื่องมือเลย
ต่อไปนี้เขาบอกว่าคุณโทรศัพท์มือถือ

วันนี้คนไม่ได้มีแล้วนะในห้องผ่าตัด

Healthcare เนี่ยเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เข้ามามีบทบาท
อีกสิ่งหนึ่งที่จะเข้ามามีบทบาทกับมนุษย์คือโรบอท

เราจะต้องคนขับรถเองหรืออะไรไม่ต้องมีแล้ว

จนถึงว่าอาชีพพิธีกรอย่างเรา
อ้าวโรบอตจะมานั่งอ่านข่าวแทน
สมมุติวันนี้รถวันนี้รถเมย์สวย
หนูไม่สวยแล้วพี่เมย์สวยหนูตลกเหรอคุณแม่

เป็นพิธีกรสมมุติวันนี้ คุณภาคภูมิอย่างเงี้ย แบบนี้
คนชอบอ่านฟังฟังของคุณภาคภูมิกับคุณจอมขวัญ
เขาก็จะสร้างลักษณะที่โคนนิ่งเหมือนคุณภาคภูมิ

ถูกต้องแล้ววันนี้แล้วไอ้นักข่าวเนี่ย

เขาไม่เหนื่อย มันไม่หยุดพูดมันไม่ต้องแต่งหน้า

คนไหนแทนคุณแม่มดดำได้ ไม่มีลม

มดดำ แม่น่ะหน้า
เอกนะนางเอกนมโต
อะมาละ เน้นคำ อีกหน่อย robot มันอาจจะเก่งกว่าเราก็ได้เธอ

มันอำมหิตเนี่ยไปฝึกความอำมหิตมาจากไหนเนี่ย
เรื่องต่อไปเราขนมาเอาใจสายช็อปกันอีกแล้วนะคะ
จะมีขึ้นวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ มีนาคมนี้
งานนี้ขอเชิญชวนทุกคนออกไปใช้สิทธิ์เลือกของดีของคุ้มเข้าบ้านกันค่ะ

มาเอาใจผู้บริโภคให้ได้ช็อปคุ้มหนักมากค่ะ
ด้วยโปรโมชั่นกระหน่ำลดราคาสูงสุด
พร้อมรับของสมนาคุณมากมาย
เมื่อช็อปครบเจ็ดแสนบาทนะฮะ
รวมถึงรับส่วนลดบวกรับเพิ่มสูงสุด
ก็คือสามารถจะแลกรับส่วนลดเพิ่มอีก ยี่สิบห้า
นอกจากนี้ยังลดและรับสุดคุ้มจากบัตรเครดิตชั้นนำที่ร่วมรายการได้อีกด้วยค่ะ
ที่จำลองโมเดลธุรกิจในฝันของคุณนะคะ
ว่าจะเป็นคาเฟ่เบเกอรี่ hotel เก๋ๆและร้านซักรีด
ด้วยสินค้าคุณภาพเพื่อมาตอบโจทย์ธุรกิจขนาดย่อม
บริเวณฮอสิบเอ็ดถึงสิบสอง ที่โซนด้านหน้าเลยค่ะ
และพิเศษสำหรับแฟนรายการข่าวใส่ไข่
เพื่อลงทะเบียนผูกหมายเลขบัตรสมาชิกเนี่ย
ของโฮมการ์ดกับ ไลน์ โฮมโปรและรับ
หรือว่าสมัครสมาชิกโฮมการ์ดผ่านไลน์โฮมโปร

ตอนนี้เราขึ้นแล้วนี่ตรงมุมจอนี่
คุณสามารถสแกนกันไปได้เลยนะฮะความพิเศษ
เราเตรียมมาฝากคุณผู้ชมก่อนใคร
เพื่อนำไปใช้สำหรับช็อปสินค้า

นะเลือก ไป ฮะ ไปบ่อยในงานพี่มา ใช่ไหม

เต็มไปหมดเลย แล้วค่าตัวคุณไม่ได้เท่าไหร่แพงไหม เป็นสีในตำนานได้เป็นสีแทน ค่าตัวเดี๋ยวนี้งานเขารักเขาไป เขา บอกคุณไม่เล่นตัวไว้นะไปงาน ต้องใช้เส้นเส้นชน
เส้นอุบเส้นเบ็ดเส้นเออกว่าจะเชิญคุณแม่มดดำไปงานได้ บ้าฉันก็ไปเมื่อก่อนเป็นพิธี
เดี๋ยวนี้ชอบไปงานแต่งงานไง เธอเลิกทำพิธีกรอีเวนต์นานมาก เธอไม่ยอมทำเออ ทำไม่เป็น ขึ้นเว
ตัวสั่น จริงๆชอบทำพิธีจริงอยู่อย่างนี้ดีละ ขึ้นไปทีก็ตัวสั่น ณเดชน์กับยาย่าตอนนี้
คนผู้หญิงอะไรวะ ดูแล้วยิ้มอะ ช่วง

วันเกิดยาย่าเกิดอะไรขึ้น

อะไรเนี่ยวุ้นเส้นย้ำรักในยังหวาน

เขาบอกว่าหลังจากที่ปลูกต้นรักกับไฮโซ
แต่มันตอบน่ารักนะพี่ ถ่ายวุ้น ว่า

ฉันน่ะก็เคยเปิดมาเยอะแล้วมดทำไมอะ

ก็คือตัวไอ้วุ้นเออบอกเออแกก็จริง
แกก็มีแฟนมาเยอะเนาะมันก็ไม่เห็นจะ success

เขาบอกก็ใช่ไงครั้งนี้ฉันก็เลยแบบว่า
เงียบที่สุดแล้วแฟนของนางก็เด็กกว่า

แต่โอเคดูไม่ต่าง

ใช่คนพี่เป็นแฟนกับอ้ำคนน้องเป็นแฟนกับวุ้น
ก็หลายคนตั้งสังเกตว่าวันเกิดเพื่อนแอนอริชาเนี่ย

เขาบอกว่านางก็เพิ่งบอกวันนั้นนางก็ตอบไง

เธอพวกเราจะขึ้น นี่นี่คือชุดขึ้นเครื่องบินมา

ชุดขึ้นเครื่องบินไอ้วุ้นมึงขนาดนี้เลย
ขึ้นมาจากไข่ตัก เออ

อย่างเราดูไปก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง

มดดำหล่อ มดดำหล่อดีนะ

ไม่ชอบให้ใครชมว่าหล่อเหรออย่างเงี้ย

ช่วงนี้ไม่ผอมลงนะ เขาบอกอายุห่าง
คุณแม่เดินช่วยคุณพ่อหาเสียงหรือเปล่า?
อีบ้าก็ไม่ใช่กกตจะจับกูเอาแองจี้อีบ้า
เขาห้ามจะไปช่วยหาเสียง อ๋อไม่ได้ไป
อายุห่างกันแปดปีมีปัญหาไหม

เขาบอกว่ามันก็ไม่มีสมูทร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก

ถามว่าเขาเป็นผู้ใหญ่ไหมเขาก็เป็นผู้ใหญ่ในวัยของเขานะบางอย่าง
เขาผู้ใหญ่กว่าวุ้นอีกตอนนี้คบเด็กเนี่ย happy แล้วใช่ไหมเรื่องความรักตอนนี้ไม่อยากออกตัวแรงเพราะเราก็ไม่รู้อนาคตจริงเป็นยังไง

คนก็จะมาเหยียบย่ำซ้ำเติมเราอีก
นางก็ถูกนางถูกเพราะนางก็เจ็บมาเยอะ

เราก็เลยขอเป็นเรื่องของเราแล้วกันเจ็บมาเยอะสิ

เงียบไว้ปลอดภัยสุด

ส่วนเรื่องของคู่ที่ตอนนี้ก็
คงจะให้มากไปกว่านี้ไม่ได้แล้วล่ะ

ไม่รู้จะล้ออะไรแล้วอะไม่รู้จะอำอะไรแล้ว ใช่วันเกิดเนี่ยนะคะดูแล้วเขาก็ยิ้มยิ้มแล้วเขาก็ชัดเจน

ยาย่าก็ตกใจนิดนึง

เดี๋ยวลากเสียงออกมานิดนึง นิดนึง ล่าสุด

ทั้งแม่แก้วแม่ปลามากันดินเนอร์หวานนี่เอาเค้กมา
ดูแววตานะฮะดูแววตาของทั้งยาย่าและคุณแบรี่นะคะ

ร้านปูดองไอ้ตรงวังหินนะ ใช่ นี่เราไม่ได้

Concentrate ที่เค้กด้วยค่ะพิธีกรคะ ร้านปูดอง
ปูดอง ไม่ใช่อะไรเช็คกิ๊ก เล็กทิพย์เปล่าเล็ก
เชฟกิ๊กที่ปุ๊กโกะชอบไปนั่งอยู่ตอนกลางคืนไงเธอ
อ๋อเหรอ Happy Birthday น้องยาย่าด้วย เออ ความหวานยังไม่หมด
เพราะว่ายังได้เขามีคนตามเข้าไปคอมเมนต์ว่า
ใครป้อนจากภาพยายาลงไว้เมื่อทั้งคู่เนี่ยเขาบินไปสวีทกันนะต่าง
ตั้งแต่ตั้งแต่เขาสวีทกันเนี่ยกดไลค์ตามมาอะไรกันต่างนานา
คนนี้คนถ่ายก็ต้องเป็นณเดชน์แน่นอนนะคะที่ไปฝรั่งเศสที่แต่งตัวเหมือนกัน
ต่อไปเราเจอเขาเราถามเราไม่ถามเรื่องเป็นแฟนเราถามขั้นกว่าได้ไหม

คือขั้นกว่านี้ได้ไหมแบบว่าเมื่อไหร่จะแบบ

แฟนยังแอฟอันนี้เขาไม่ได้พูดเรื่องมีแฟนหรือเปล่า

ลูกก้อยอะไม่ใช่นี่ ใช่ไม่ใช่ไม่รู้
ครั้งที่แล้วเขาก็แบบแอบลุ้นกันอยู่ว่าจะใช่หรือเปล่า

เขาไปงานกับคุณแอฟทักษะออน
เสร็จปั๊บเนี่ยก็พอไปออกงานด้วยกันคุณบอยเอง
ก็บอกว่าต้องยอมรับความออร่าของคุณแอฟจริงๆก็ไปดูใน ไอ จี แล้วเขียนแคปชั่นบอกว่ายืนข้างพี่แอฟ
เปรียบเสมือนมีดวงไฟส่องสว่างอยู่ข้างๆขาวออร่าเกินไปครับพี่
แล้วก็หัวล่าวรินทรควรมาลองยืนบ้างนะ

คุณเกรทให้บอกให้คุณเกรสมายืนค่ะ
แล้วในรูปนี้เราเห็นภาพมีไฟส่องอยู่ตรงคอคุณแอฟ
ก็หล่อปกติไม่ค่อยเห็นมันหล่อสำหรับพี่นะแต่อันนี้มันหล่อ
นะ คน พี่แอฟ เดี๋ยวก่อนแอฟตอบมาว่า
คราวหน้าขอป้าตือใส่เครื่องเพชรจะได้มีออร่า ใช่

ออร่าจะได้ออกมาเหมือนกันเพราะว่าเครื่องเพชรมันจะเฉิดฉาย
แรงนะแอป ให้คุณบอยใส่ด้วย

เขาบอกว่าแอปทักษะออนนี่อีเวนต์ทุกวันเลยเนาะ

ต้องเลือกออกออกทั้งหมดที่ติดต่อมาไม่ได้

สวยมากจริงแอปทักษะออนแบบปีนี้แบบว่า เลือกออก

อะมาก พี่แอฟไม่รับเหรอยังไม่เล่นละครใช่ไหม

แบบ ขอกลับไปที่เส้นสุดฤทธิ์ค่ายไหน

เมื่อกี้มองหน้าพี่มดดำขนาดนี้ไม่น่าถามเลย

หนูก็ส่งมาหลายเรื่องหนูไม่รับสักเรื่อง

ตาที่ไงที่ออกที่ไอ้นั้นไปเล่นชื่ออะไรเธอ ตาม น้องเอมตามใจตุ๊ดใช่ไหม
ใจตุ๊ดไปเล่นเนี่ยที่จริงเป็นบทแองจี้นะ ไปไม่ใช่บทหนูหรอก

ไป ตาย จังหวะนี้ต้องไปตาย พักพัก พักพักเลย พักเลย ไปไป

กับหุ่นของหนุ่มคนนึงอะ

คุณพรีกพัทรศยาก็บอก
ช่วงนี้ดูหลงไหลอาหารไทยเป็นพิเศษนะคะ
ก็มีภาพแล้วก็คลิปวิดีโอ
ที่แบบว่าทำอาหารไทยอยู่นะคะ
ช่วงนี้นี่คือออกมาให้เราได้ชมกันบ่อยเลย
ซึ่งแต่ละภาพแต่ละคลิปนั้นบอกเลยว่าทำ
เอาแบบว่าหิวขึ้นมาทันทีนะคะ

ดูสิคุณพี่เขาโพสต์คลิปวิดีโอขณะ
กำลังนั่งพับเพียบโขลกพริกแกง
ทำอาหารอย่างตั้งใจอย่างที่ตัวเองว่า
โดยในคลิปเนี่ยสาวเจ้าก็สวมเสื้อขาวนะ
โชว์เนินอกเซ็กซี่เบากางเกงขาสั้น
อวดเรียวขาสวยแล้วก็เนี่ยนางโขกปักปักปักปัก
นับว่าเป็นแบบว่าทำให้มีความอยากอาหารเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัว
เพราะว่าความตั้งใจและความเซ็กซี่เบาของเขา
หลายคนก็เลยลงความเห็นบอกว่า
เป็นท่าโขกพริกแกงที่เซ็กซี่ที่สุดในสามโลก
แล้วก็พีคสมชื่อเธอจริงอะนะคะ
อย่างนี้นี่เตรียมจะเป็นแม่บ้านให้กับหนุ่มตอสสินะหรือเปล่า
ก็ไม่รู้ถึง ขยันขนาด นี้เขาก็แซวกันอย่างนี้นะคะ หลาหลา หลา

จากที่คุณแดงสุรังเปรมปีถือลิขสิทธิ์มายาวนานกว่า ยี่สิบ ปี
หรือสองทศวรรษเนี่ยตอนนี้ก็ไปอยู่ในมือตีแมชชิ่งแล้ว

โดยระบุว่าได้รับสิทธิ์ดังกล่าวติดต่อกันต่อเนื่องเป็นเวลา ห้า ปี
โดยนายสมชายชีวสุธานนท์และนางปิยพรแสนโกแสนโกสิก
และประสบการณ์ผลงานและคณะผู้บริหารเนี่ยได้รับการยอมรับไปทั่วโลก
ทำให้บริษัทได้รับความไว้วางใจและความเชื่อมั่นจาก
เป็นระยะเวลา ห้า ปีอย่างต่อเนื่อง

เพื่อทำการคัดเลือกสาวงามผู้ที่จะเป็นตัวแทนประเทศไทย
และทำหน้าที่เผยแพร่ชื่อเสียงวัฒนธรรมการท่องเที่ยว

ประจักษ์ต่อนานาชาติอย่างเต็มภาคภูมิ

เอ้าอีกไม่กี่เดือนอีกสิสองพันห้าร้อยสิบสองนะครับ
โปรดติดตามตอนต่อไปจะแจ้งให้ทราบเป็นระยะค่ะ
ตอนนี้ถ้าสมมุติจะพูดถึงนักแสดงไทย
ที่ไปดังที่ประเทศจีนคนนี้ดังจริง
แล้วก็ไปกรอบเงินกลับมาเป็นเรื่องเป็นราวคือ
น้องไม้พี่รัฐคุณดูตอนนี้เขาบอกว่า

จนความสามารถในการแสดงก็ไม่เป็นสองรองใคร
แล้วก็ที่สำคัญคือเนี่ยนี่ดูดูแต่หุ่นเขาก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
เขาเล่นละครพีเรียสที่เขาแต่งจีนโบราณเท่มากเลย

ลูกหนึ่ง นางมีตลอดตอนนี้เป็นแฟนใครคุณ

แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเขาได้โพสต์ภาพ

เพราะภาพนี้เปลือยท่อนบนเดินรับลมที่เอ่อ

เปิดซิกแพคล่ำเนี่ยก็ฮอตกว่าประเทศไทยซะอีก
นี่นี่น้องไม้พี่รัฐใครเนาะใช้กล้องอะไรนะเธอเนาะ
เจมส์บอลอะไรใช่ไหมตอนล่าสุด
ตอนนี้คือแบบไปรับงานที่ประเทศจีนเป็นหลัก
เป็นเรื่องเป็นราว ท่านผู้ชมครับพรุ่งนี้ มีใครบ้าง

จะมีรายการพิเศษเลือกตั้งปีหกสอง
พระรหัสสบดีจะถ่ายทอดสดฟุตบอล
มดดำ มดดำกลับมาทีวันศุกร์ใช่ไหม วันจันทร์ฮะ

วันศุกร์ฉันไม่อยู่ อะโอเค เออวันศุกร์ ไม่อยู่เหมือนกัน
วันศุกร์ไม่มี โอ้ไปหมดเลยอะ

วันนี้ไปกันก่อนฮะ สวัสดี ครับ สวัสดีค่ะ